รุมฆ่าสาวใหญ่ที่ขโมยลอตเตอรี่
เพราะว่าสองมือฆ่าซึ่งมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ย

โดยสองมือฆ่าสารภาพนะครับว่าผู้ตายขโมยลอตเตอรี่ไป
จากนั้นทั้งสองคนเลยตัดสินใจ
ฆ่าผู้ตายแล้วก็อำพรางศพด้วยการนำมาโยนทิ้งน้ำ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ไปพบศพของผู้หญิงคนนี้
คลองชมประธานจังหวัดนครปฐมครับ

ควบคุมตัวนายธนาวัฒน์ภูลวิชัยอายุ ยี่สิบแปด ปี
แล้วก็นางสาวสมคิตมอนเก่าอายุสี่สิบสองปี

ฆ่านางสาวเตี้ยไม่ทราบนามสกุล
มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพแล้วนะครับ
ภายในห้องแถวร้างในซอยพระงาม๔

หลังทั้งสองคนร่วมกันฆ่านางสาวเตี้ย
โดยทั้งสองคนสารภาพนะครับ
สารภาพว่าโกรธแค้นที่ผู้ตายนะครับ
ได้ขโมยลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้
พอถูกจับกลุ่มได้แล้วก็ไม่ยอมรับ
สำหรับจุดแรกที่ตำรวจคุมตัวทั้งสองคนไปทำแผน
ก็คือบ้านร้างจุดที่พักอาศัยอยู่ด้วยกัน
คือทั้งสามคนเขาอาศัยอยู่ด้วยกัน
เขาบอกว่าเขาก็เหมือนกลุ่มคนเร่ร่อนนะ
จริงแล้วก็ไม่มีหลักแหล่ง
แล้วก็อาชีพต่างก็ไม่มีอาชีพที่เป็นอาชีพประจำ
ก็จะเร่ร่อนขายของจากสารรูปสัตว์ตัวเล็กต่าง
แล้วก็ยังเดินขายสลากินแบ่งรัฐบาล

ก็จะพักอาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้านร้าง
ถนนพระงามซอยสี่ในเขตเทศบาล

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่จุดนี้ก่อนเลย

ช่วงเวลาตีสองของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาคือคืนวันเสาร์

ก็จับได้นะฮะว่าผู้ตายเนี่ย

แล้วมาขโมยเอาลอตเตอรี่ที่นางสาวสมคิดซื้อไว้ หกถึงเจ็ด ใบไป
เพราะตรวจค้นไปเจออยู่ในกระเป๋าของนางสาวเตี้ยผู้ตาย

ด้วยความโมโหนะครับนางสาวสมคิต
จึงคว้าไม้หน้าสามตีเข้าที่เหนือกกหูของนางสาวเตี้ยก่อน
จากนั้นลูกชายคือนายธนาวัฒน์ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็เข้าชกต่อย
นนางสาวเตี้ยถึงแก่ความตายภายในบ้านนะครับ
จากนั้นทั้งสองคนช่วยกันนำศพของนางสาวเตี้ยห่อผ้านำมาทิ้ง
โดยนั่งรถจักรยานยนต์มาด้วยกัน
นายธนวัฒน์เนี่ยเป็นคนขี่แล้วก็ศพของนางสาวเตี้ยนะฮะ
ไว้ตรงกลางจับซ้อนไว้จากนั้นนายสมคิดนั่งประกบคอยจับศพไว้
เห็นว่าปลอดคนก็เลยนำศพของนางสาวเตี้ยโยนทิ้งในคลอง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปยังที่พัก

ศพนั้นโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีตำรวจตามมาจับกลุ่มตัวนะครับ
จากข้อมูลพบว่าทั้งหมดเป็นคนเร่ร่อนจากที่อื่น
แล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านร้างแห่งนี้ได้ประมาณหลายเดือนแล้ว
ที่ผ่านมาชาวบ้านที่พักอาศัยใกล้เคียงได้ยินเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้ง
แต่ไม่คาดคิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นของการทำร้ายกันจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วนะฮะในเบื้องต้นเองนะครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไม่ได้เจตนาฆ่าแต่เป็นการร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะครับแล้วก็ร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพ
พร้อมกับคุมตัวไปฝากขังที่ศาลทันทีนะครับ
ก็เป็นเหตุมาจากเรื่องของการขโมยลอตเตอรี่เจ็ดใบนะครับ